ตอนนี้นี่ก็บอกว่าเมินโดนด่าลงไอจี
คู่เพื่อนสนิทอย่างคุณเจนี่ในงานปาร์ตี้วันเกิด

ก็ได้มีนักข่าวไปถามคุณวุ้นเส้นนะครับ
ถึงกรณีที่ได้มีการลงภาพคู่คุณเจนนี่

นะ แต่สวย ตายสุภาพมาก
นักข่าวก็เลยไปถามทางคุณวุ้นเส้นนะครับ

เป็นคนลงรูปนี้ไป นะครับ ครับ

จริงแล้วก็ไม่เห็นจะมีอะไรเลย

เส้นวุ้นเส้นบอกเป็นทีมงานของเขานะครับ

แล้วก็ถามเจนนี่ด้วยว่าลงได้ไหม

ก็ไม่เห็นมีอะไรเขาก็เลยลบไปนะครับ

แล้วทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยก็ถามคุณวุ้นเส้นต่อว่า

มันก็เป็นทีมส่วนตัวของเขาไม่มีคนอื่น
เข้าใจว่าลงรูปอาจจะมีคนเอาไปใช้

นั่นเป็นเรื่องของเราที่โดนมาตลอดอยู่แล้ว

สมชื่อรายการ แต่คนรัก

ก็ถามบอกหลายคนบอกว่าเราเป็นคนที่เซ็กซี่ที่สุดทุกครั้งเลย
แต่วุ้นเส้นตอบบอกว่าครั้งนี้ก็ต้องยอมแพ้นาง

นางสวยมากนางเป็นเจ้าของวันเกิดก็ต้องยอมให้นางนั่นแหละ
หลังจากนั้นเนี่ยก็ถามต่อนะครับนักข่าวว่าสำหรับปีนี้เซอร์ไพรส์สำเร็จไหม
นะฮะคือเขารู้ว่าค่ะว่าแต่ก็ไม่รู้ว่าจัดที่ไหน
แล้วก็มีเซอร์ไพรส์จากน้องมาเดินแบบแฟชั่น
เจนนี่เขาก็แฮปปี้มากมีโวยพรพิเศษไหม

มีกึ้งไหมมีกึ้งไหม เขาไม่ได้พูดถึงกึ้ง
ว่าเขามีไอจีอันหนึ่งที่ส่งดอกไม้ไง
อ๋อ เออสวยด้วยอะแต่ไม่ได้สั่ง Dancing Flower
สั่งร้านไหนไม่รู้ Dancing Flower. ร้านเขา ร้านคุณ Dancing Flower